เหตุการณ์ที่ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดยาลา
ยิงตัวเองนะคะหลังจากอ่านคำพิพากษา
คดีความมั่นคงที่มีผู้ต้องหาห้าคน
คำพิพากษายกฟ้องลุกขึ้นยืนแล้วก็ยิงใส่อกด้านซ้ายของตัวเอง
ล่าสุดตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วออกจากห้องไอซียูแล้วนะคะ
แล้วก็เลขาธิการสำนักงานสารยุติธรรมได้เดินทางไปเยี่ยม
นายสารวุฒิเบนจกุลเข้าเยี่ยมนายคณากรเพียรชนะ
ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดยะลา
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนยาลาค่ะ
พ้นขีดอันตรายแล้วนะคะซึ่งเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรม
ไปเยี่ยมตามที่ได้รับมอบหมายจากประธานศาลดีกา
ก่อนเดินทางไปที่ศาลจังหวัดยาลาก็นำความห่วงใยจากประธานศาลฎีกา
ให้กำลังใจบุคลากรทุกคนของศาลในจังหวัดชายแดนใต้
มุ่งมั่นทำงานอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนในพื้นที่
เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมบอกว่า
ท่านผู้พิพากษาคณากรอาการปลอดภัยแล้วอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์
ย้ำถึงเสียงวิจารณ์เรื่องของการแทรกแซงการทำหน้าที่ของศาลยุติธรรมด้วยนะคะว่า
ถ้าผู้พิพากษามีความเห็นต่างสามารถทำความเห็นแย้งเป็นหนังสือได้
แต่ถ้ามีความเห็นต่างในคดีอาญาต้องยอมตามความเห็นของผู้พิพากษาที่เห็นผลร้ายน้อยกว่า
ก็มั่นใจได้ว่าประชาชนได้รับความยุติธรรม
พิพากษาสารปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอิสระปราศจากการแทรกแซงค่ะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราติดต่อไปยังภรรยาของจำเลยที่หนึ่ง
ก็คือนายซูกรีมูเซะ ซึ่งตกเป็นจำเลยร่วมในการก่อเหตุในคดีที่นายคณากรพิพากษายกฟ้อง
ที่มีคนร้ายใช้ปืนสงครามยิงถล่มชาวบ้านเสียชีวิตห้าศพ
เหตุเกิดที่ลานไก่ชนหมู่สี่บ้านตะโละดือลงตำบลตานอปูตานอปูเตะอำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อปีหกหนึ่งนะครับ
ภรรยาของนายซูกรีบอกว่าได้เข้าร่วมฟังคำพิจารณาคดีของสามีที่ศาลจังหวัดยาลาด้วย
ซึ่งในช่วงเวลาเกิดเหตุช่วงนั้นได้หลับตาลงเพราะว่าไม่กล้ามอง
แต่ก็ต้องขอขอบคุณผู้พิพากษาที่พิจารณาคดีไม่ให้สามีมีความผิด
เพราะว่าเชื่อแล้วก็ยืนยันมาตลอดว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เพื่อให้สามีได้กลับมาอยู่กับครอบครัว
บอกว่า หลักฐาน ไม่ ไม่ไม่หนักแน่นพอ
มันไม่มีน้ำหนักพอที่จะยกที่จะลงโทษจำเลย
ท่านก็ให้ยกฟ้องจำเลยทั้งห้า
ส่วนแม่ของจำเลยที่สามนะครับนายแวร์อาแซแวร์ยูโซะ
ตอนนี้ยังอยู่ในสภาพวิตกกังวลนะครับ
บอกว่าแม้สารจะมีคำพิพากษายกฟ้องคดีที่เกิดขึ้นแล้วก็ตามนะฮะ
ทีนี้ค่ะมาดูในมุมของฝ่ายผู้สูญเสียกันบ้างนะคะ
เราก็มีมุมของฝ่ายจำเลยแหละที่ยกฟ้องไป
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านตะโลดือลงที่เกิดเหตุ
ไปคุยกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งห้าราย
หลังจากมีคำพิพากษายกฟ้อง บรรยากาศก็ค่อนข้างเงียบเหงา
นางอาริยะเจ๊ดีแมร์แม่ของหนึ่งในผู้เสียชีวิต
ซึ่งก็คือนายอรัญชัยดอแฮะก็บอกว่า
ยังจำฝังใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็ต้องอดทน
ส่วนที่ผู้พิพากษายิงตัวเองก็ติดตามข่าว
เกี่ยวข้องกับคดีลูกชายหรือเปล่า
ซึ่งก็แล้วแต่กระบวนการของศาลส่วนตัวก็ไม่ได้คิดอะไร
ผิดไม่เอาอะไรคือก็ไม่รู้ว่าใครเป็นเป็นอะไรใครเป็นใครใครเป็นคนทำอะค่ะคือ ความเป็นอยู่ของเราดีขึ้นไหมครับ ในความรู้สึกคือคือทางจิตใจยังแย่ลงค่ะแต่ว่า พยายามจะ อดทนให้ให้ถึงที่สุดค่ะ
ด้านนางสาวอานีสาลาเต๊ะหลานของหนึ่งในผู้เสียชีวิต
ซึ่งก็คือนายอิบรอเฮงมูเซะ
ก็บอกว่าทุกวันนี้ยังคงคิดถึงน้าชาย
บรรยากาศในหมู่บ้านเปลี่ยนแปลงไป
เพราะชาวบ้านยังคงหวาดระแวงอยู่
และเมื่อคดีนี้ยกฟ้องไป
ก็อยากจะให้หาคนผิดที่แท้จริงมาลงโทษให้ได้ด้วยนะคะ